แซงเข้าป้ายจบด้วยอันดับสามนะครับเดี๋ยวติดตามว่าครั้งนี้
นำเป็นจ่าฝูงในกีฬาคนพิการนั้นจะจบที่การเป็นเจ้าเหรียญทอง
มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการจัดการแข่งขันในช่วงนี้เหมือนกัน
ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับติดตามรายงานได้จากคุณกัญชนะศรีบูรณ์
จากจังหวัดอุบลราชธานีครับ จิรพงศ์มีนาภาครับลงกฎทีมชาติไทย
ก็พลาดการคว้าเหรียญทองเหรียญที่สองให้กับตัวเอง หลังทำได้เพียงแค่เหรียญเงินในการวิ่ง สองร้อย เมตร
เริ่มกันที่กีฬาชิงเก้าเหรียญทองไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง สองร้อย เมตร โดยประเภทชายเหรียญทองเป็นของรัตนพลโสวัน
จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีทำเวลาได้ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ วินาที
เหรียญเงินเป็นของจีรพงศ์มีนาภาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด วินาที
และเหรียญทองแดงเป็นณัฐพงศ์วิรวงศ์รัตนสิริจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสี่ วินาที
สองร้อย เมตรหญิงเหรียญทองสุริวัลลูนันจากธรรมศาสตร์ทำเวลาได้ ยี่สิบสี่จุดหกห้า วินาที
เหรียญเงินเป็นวันวิสากองทองจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ยี่สิบสี่จุดแปดหก วินาที
และเหรียญทองแดง สุภาวันทิปัตจากสถาบันการพละศึกษา ยี่สิบห้าจุดศูนย์สอง วินาที
เทควันโดวันแรกประเภทชายรุ่นไม่เกิน ห้าสิบสี่ กิโลกรัม รำณรงค์ เสวกวิหารี
มุมแดงทีมชาติไทย จากเกษตรศาสตร์แม้จะเป็นฝ่ายตามหลังพีรพัฒน์
เกียรติกมลวงศ์จากจุฬาลงกรณ์ในยกแรก ห้า คะแนน แต่ใน สอง ยกที่เหลือก็อาศัยการดักเตะและต่อยได้เข้าเป้า
พลิกกลับมาชนะ สิบสองต่อสิบ คะแนน คว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันเทควันโดไปครอง
แบดมินตันชิงสองเหรียญทองทีมหญิงจุฬาลงกรณ์ที่ไม่มีบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือสิบเก้าของโลก
เนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บก็สามารถชนะรัตนบัณฑิตไปสามต่อศูนย์คู่
คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ เจ็ด เหรียญทองแดงเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับหอการค้าไทย
ส่วนทีมชายเหรียญทองมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแชมป์เก่า
ชนะธรรมศาสตร์ไป สามต่อศูนย์ คู่ เหรียญทองแดงเป็นรัตนบัณฑิตและรามคำแหง